ต่อกันที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ แล้วก็ข่าวนี้อยากให้แม่แม่พี่ๆนะคะ
แฟนคลับนุ๊กปายได้ดูกันค่ะแล้วขอบคุณมากจริงนะคะ
เพราะว่าส่งภาพให้เราด้วยสดร้อนนะคะ
สายวันนี้คุณนุ๊กธนดลคนโก้นะคะรวมไปถึงคู่เพื่อนของเขา
น้องปลายปลายโอริโอค่ะแล้วก็แฟนคลับเนี่ย
เขาร่วมงานบุญผ้าป่าค่ะต้องบอกว่าเป็นงานบุญใหญ่ของน้องนุ๊กนะคะ
เสริมสิริมงคลให้ตัวเองก่อนจะถึงวันเกิดก็คือ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ
ก็คือวันเสาร์ที่จะถึงนี้นั่นเองค่ะ อนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพงานบุญในวันนี้ด้วยนะคะ ค่ะ
น้องนุ้งธนนท์อุ้ยหน้าตาผ่องใสมาเลยลูกนะคะจัดงานบุญผ้าป่าบูชาพระคุณนะคะ
เนื่องในวันครบรอบหนึ่งปีวันละสังขารหลวงตาบุญจง
และเนื่องในโอกาสวันเกิดของน้องนุ๊กปีนี้นะคะน้องเลยตั้งใจตั้งกองผ้าป่า
เพื่อบูชาพระคุณหลวงตาเพื่อนำไปบูรณะวัดป่ารัตนเกษมอำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะคะ
บรรยากาศงานบุญวันนี้นะคะต้องบอกว่าอบอุ่นจริงค่ะ
มีแฟนคลับไอ้ต้าวานแล้วก็เพื่อนศิลปินทีมงานบ้านสิงห์นี่แหละค่ะ

เพราะว่าเป็นวัดที่มาทำบุญกับเพื่อนตั้งแต่แรกเลยนะคะ
ฟังให้ดีนะคะทั้งสิ้นจากบัญชีที่เปิดมาแค่หนึ่งวันวันเดียวเท่านั้นได้ถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก สิบสตางค์จุดหนึ่ง ศูนย์บาทโอ้ ใช่ เก้าหกหก เก้าหกหก หกหก
กับเลขข่าวแรกไง ใช่มันคล้องกันมากนะคะ
ยอดเงินสดทำบุญนะคะก็คือ สามหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด บาท รวมยอดทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะก็คือ สองแสนสองหมื่นห้าพันสามร้อยสิบเจ็ด บาทจุดสิบสตางค์นั่นเองค่ะ
วันแรกวันเดียว ใช่ซึ่งวันเกิดน้องนุ๊กก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะปีนี้อายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปีเต็มค่ะ
แล้วต้องบอกว่าเย็นวันนี้ค่ะนุ๊กปายก็ทำบุญเพิ่มด้วยนะคะ จะไปมอบอาคารเรียนอนุบาลให้โรงเรียน วัดเลยวังใสจังหวัดเลยด้วยนะคะ อ้าวดีจัง
ซึ่งแฟนคลับก็ได้ร่วมสนับสนุนเงินซ่อมแซมอาคารเรียนด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ

เราโดนจิตโดนใจนะคะเลขสองเจ็ดกับ
สอง หนึ่ง คือ สองเจ็ดเนี่ยเป็นเลขวันเกิดของน้องนุ๊กนะคะ แล้วพี่แจ๊กกะลีนก็เกิด ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม
ส่วนน้องนุ๊กเนี่ยเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม
ส่วนสองเจ็ดมันก็จะไปคล้องกับหนึ่งเจ็ดของเชอรี่
แล้วก็เป็นอายุของน้องนุ๊กด้วย หนึ่งเจ็ด ชั้นตามนะ

เก่งเหลือเกินนะ